อีกข่าวหนึ่งน้องซายจำกันได้ไหมห้าเดือนก่อน
น้องซายเนี่ยจะยิ้มได้แค่ด้านเดียว

เนื่องจากว่าถูกคุณครูใช้แก้วปลาแก้วเซรามิกปลา

กลับมาใช้ชีวิตได้ดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว

แต่ถามว่าจะกลับไปเรียนที่เดิมไหมคงไม่ตอนนี้แหละ
เพราะว่าภาพเนี่ยยังจำได้ติดตาอยู่เลย
น้องทรายครับไปดูภาพกันหน่อยครับคุณผู้ชม

ได้ออกมาเปิดเผยถึงอาการล่าสุดของนางสาวนฤดีจอดสันเทีย
หรือว่าน้องซายนักเรียนชั้นมห้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในเมืองโคราช

หลังจากที่ถูกครูพระศึกษาในป่าแก้วเซรามิกใส่ไป
หน้าหน้าตาของเธอก็บิดเบี้ยวไป
ตาหลับตาซ้ายเนี่ยหลับได้แค่นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ

น้องซายตอนนี้ออกมาเปิดเผยโฉมใหม่นะคะ
หลังจากที่รักษาตัวไปและที่สำคัญเธอยิ้มได้แล้วตอนนี้
และพูดว่าดีใจที่หายแล้ว
กลับมายิ้มได้พูดคุยกับคนอื่นได้ตามปกติ
สำหรับคำว่าพูดคุยกับคนอื่นได้ตามปกติ
จากเป็นเรื่องของกายภาพแล้วเป็นเรื่องของสังคมด้วย
ก็คือมั่นใจมากขึ้นในการเข้าสู่สังคมแล้วนะคะตอนนี้
พร้อมยืนยันว่าจะไม่กลับไปเรียนต่อที่โรงเรียนเดิม
เพราะว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

หายปกติยิ้มได้ สามารถพูดคุยกับเพื่อน
ได้เข้าสังคมได้ ไม่ต้องอายเหมือน
เมื่อก่อน แบบเมื่อก่อนก็ปากเบี้ยวมันก็อายไม่กล้าเข้ากับสังคม ตอนนี้ ก็หายแล้วแต่ว่ากล้ามเนื้อยัง
การรักษาเนี่ย คุณหมอสุพศสำริดวนิชา

ฝังเข็มกายภาพบำบัด

รวม ห้า เดือนด้วยกัน ผลออกมาคือ
น่าพอใจแล้วก็ตอนนี้เนี่ยค่ะ

หลังจากนี้คือรอทำกายภาพ
บำบัดบริหารกล้ามเนื้อ

ค่ะ ลองไปฟังเสียงคุณหมอครับ
ปาดไม่ได้เราก็พยายามปาดซ้ายนะพยายามนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่หา
ประสาทไม่ทำงานเนี่ย มุมปากข้างซ้ายนี่จะนิ่งเลยขยับไม่ได้ นี่ขยับได้หลับตาได้แล้วก็ถือว่าเส้นประสาทคืนสู่สภาพเดิมแล้วเพียงแต่ความอ่อนล้าของกล้ามเนื้อจะต้อง

ทางการแพทย์ไม่สามารถระบุได้ว่า

เกิดจากการถูกปลาแก้วเซรามิก

โดยขณะที่น้องทรายนี้เข้ารับการรักษาใบหน้ามีอาการอักเสบ และก็บวม อันนี้บอกได้สำหรับอาการ ซึ่งเกิดได้จากหลายสาเหตุ
อีกทั้งผู้ป่วยเข้ารับการรักษาหลังจากที่เหตุการณ์ผ่านมาแล้วกว่าหนึ่งสัปดาห์นะคะ
จึงยืนยันเลยไม่สามารถตอบได้ว่า

ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งเรื่องนี้นะฮะ